วันนี้เกิดเหตุระทึกนะครับที่หลายคนบอกว่าไม่ต่างจาก
ฉากในภาพยนตร์เมื่อคนขับรถบรรทุกหกล้อ
เสพยาเสพติดแล้วก็ขับรถไปพุ่งชนรถยนต์แล้วก็
รถจักรยานยนต์บนถนนเสียหายไปกว่า สามสิบ คัน
อ้างว่าเครียดเนื่องจากว่าถูกแฟนสาวนอกใจนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไปไม่รอดถูกตามจับได้ในที่สุด
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
บันทึกภาพวินาทีที่ผู้ใช้รถใช้ถนนย่านเอกมัยต้องแตกตื่น
บางคนถึงกับทิ้งรถและวิ่งหนีตายออกมา
เนื่องจากมีรถบรรทุกหกล้อขับหลบหนีตำรวจ
และเฉียวชนรถคันอื่นมาเป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร
รวมความเสียหายไม่ต่ำกว่า สามสิบ คัน
ก่อนที่จะจนมุมถูกตำรวจจับได้ที่บริเวณแยกเอกมัย
โดยมีคนขับคือนายเอกพฤษยศสิริอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ที่สถานีตำรวจนครบานทองหล่อ
จากการสอบสวนนายเอกพฤษสารภาพว่า

เพราะเครียดเนื่องจากภรรยาหนีไปกับชายอื่น
ซึ่งก่อนเกิดเหตุได้หลงเข้าช่องรถประจำทาง

แต่เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับจึงขับหลบหนี
ผมไม่มีตังค์เสียค่าตำรวจผมก็ ขับรถหนีนะครับเสียไม่มีตังค์เสียค่าปรับครับ อ้าวแต่ว่าพี่ขับรถชนคนอื่นด้วยเนี่ยนะ ไม่จอดแล้วก็ขับ ยัง พอผมมาชนผม ตำรวจก็ยังไล่ตามผมก็ผมไม่รู้จะทำไงผมก็คิดอะไรไม่ออกเสียกับเรื่องแฟนเรื่องอะไรด้วยผมก็ขับ
ถหนีมาเลยครับทุกวันผมตามผมขับรถก็ไม่เป็นไรครับ แต่พอมาเที่ยวนี้ผมมาซีเรียสเรื่องแฟน
ขณะที่ดาบตำรวจชำนาญบุญวิทยากุล
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลพญาไท
ซึ่งเป็นตำรวจที่พบเหตุคนแรกเล่าว่า
ขณะที่ไล่ตามรถบรรทุกนายเอกพฤษไม่ยอมจอด
แต่กลับขับรถชนรถทุกคันที่จอดขวางทาง
ขับรถไล่ตามพร้อมยิงปืนขู่
จนกระทั่งรถของนายเอกพฤษน้ำมันหมด
จึงตามจับได้ในที่สุด
เช่นเดียวกันกับนางสาวระวิพาภูอ้น
พนักงานแจกบัตรจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้า

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะทำงานอยู่ก็เห็นรถบรรทุกหกล้อ
ขับขี่ชวัดเฉวียนเซไปมาและชนรถที่อยู่ด้านข้างหลายคัน
ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนที่ตำรวจยิงสกัด สามถึงสี่ นัด
จนทำให้รู้สึกตกใจกลัวและวิ่งหลบเข้าไปด้านใน
ตอนแรกก็เห็นรถรถมีรถส่งน้ำ
อะค่ะวิ่งวิ่งตรงไปรถมันก็กำลังติดอยู่อะค่ะ
นี้มีรถพ่วงรถหกล้อค่ะชนชน
ยิงตำรวจยิงประมาณยิงล้อหรือเปล่ายิงล้อรถอะค่ะแล้วทีนี้ก็แบบว่าเขาก็จะแบบจะมาอย่างเดียวอะ
จะหนีกันไปให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ได้เดินทางมาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองเปิดเผยว่า
จากการตรวจสอบสารเสพติดภายในร่างกาย
พบว่านายเอกพฤษมีปัสสาวะสีม่วง
และเมื่อค้นตัวก็พบไอซ์จำนวน หนึ่งจุดสามเก้า กรัมอยู่ในกระเป๋ากางเกง

และเมื่อตรวจสอบประวัติก็พบว่า
นายเอกพฤษเคยมีประวัติถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วถึงสี่ครั้ง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยครั้งล่าสุดคือเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
เมืองต้นตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เฉียวชนรถยนต์ผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย
และหลบหนีเจ้าพนักงานโดยไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือ
รวมถึงมียาเสพติดไว้ในครอบครอง